ไหนเลยก็จะพาขึ้นรถ
วันก่อนไปแบบ ไปเช้าเย็นกลับ

แต่จะแวะพาแวะหลายที่หน่อย

ก่อนที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี

คือคุณตาทวีแผนปั้นอายุเจ็ดสิบสามปี
เจ้าของบ้านท่านพาไปดูที่ข้างสารพระภูมิหลังบ้าน
มีต้นมะพร้าวน้ำหอมต้นนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
สูงประมาณสองเมตรแค่นั้นเองแตกยอดประหลาด
มองไปคล้ายเสียนพญาช้างศาลก๊อฟ ค่ะ
ตรงไหนเป็นงวงตรงไหนเป็นงาเดี๋ยวก๊อฟลองชี้ให้ดูหน่อย
ที่คุณลุงเขาลูบเมื่อกี้ อ่านั่นแหละ
คุณตาทวีเล่าบอกว่ามะพร้าวต้นนี้เนี่ย
นางประสงค์เป็นภรรยาของท่านเนี่ยอายุเจ็ดสิบหกปีปลูกไว้ปีกว่าแล้ว

นี่ไงมีงวงด้วย ข้างล่างเป็นงวงครับ อะนี่ตรงไหนเป็นงวง อ๋อ
นี่ตรงนี้เป็นงวงนะดูไปดูมาท่านบอกว่าคล้ายเสียนพญาช้างศาล
ก็เลยถ่ายรูปส่งให้ญาติญาติดูคอตัวเลขพอรู้ข่าวเท่านั้นแหละคุณผู้ชมครับ
ตีเลขกันแล้วก็ถูกรางวัลไปแล้วหลายงวด
มางวดนี้นะมีคนมาเอาทั้งอายุของคุณตาไปอายุของคุณยายไปนะ
แล้วก็บ้านเลขที่ด้วยไปเสี่ยงโชคก็ดวงใครดวงมัน
คุณตาบอกว่าใครจะขอตัวเลขนะไม่หวงไม่ห้ามแต่ขออย่างเดียว

ทหารตำรวจเนี่ยถ้าจะมาขอเลขเนี่ยอย่าใส่เครื่องแบบมานะ

ทำไมใช่ไหม ทำไมก็ให้คุณตาทวีเล่าดีกว่า อ่า

แล้วนางไม้กลัวอีก เออ
กลัวกลัวขุดไม่ได้กลัวขุดนางมาเนี่ยกลัว

เอาจากสุพรรณใช่ไหมพี่เบิร์ต

ไปกำแพงเพชรต่อค่ะเอาบ้านเลขที่ไปก่อนเลยละกัน
เหมือนกันนะคะบ้านเลขที่สิบสี่หมู่สิบสองตำบลไตรตรึง
อำเภอเมืองกำแพงเพชรนะคะบ้านหลังนี้เป็นของใคร
เป็นของคุณสถิตทรงรัฐอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีเรียกว่าคุณตาได้แล้วนะ
คุณตาสถิตค่ะแล้วก็มีชาวบ้านไปเป็นเพื่อนเราด้วย
กว่าห้าสิบชีวิตค่ะยืนส่องต้นคูณที่แตกกิ่งก้านสาขา
เป็นพุ่มสีทองเหลืองอร่ามแบบนี้รอบข้างมีเห็นไหมชุดไทย
มาแขวนไว้การันตีถึงความศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ
คุณตาสถิตเล่าบอกว่าต้นคูณสีทองมันแตก
หน่อออกมาจากต่อต้นคูณอายุยี่สิบปีแล้วก็ถูกตัดทิ้ง
แต่มันไม่ยอมยืนต้นตายนะมันกลับแตกพุ่มมาเป็นสีทอง
แบบนี้นะคะ ให้โชคให้ลาบถูกรางวัลมาแล้ว
บ่อยครั้งนะคะแล้วก็งวดนี้ก็หวังว่าจะได้อีกครั้งหนึ่ง

น้ำดื่มน้ำแดงทูบเทียนพวงมาลัยมาบนบานสารกล่าว
แล้วก็มีการจุดทูปเสียงทายด้วยนะคะงวดต่อไปจะเป็นเลขอะไร
ลองไปดูนะคะ อะจากเมื่อสักครู่ต้นคูณใช่ไหมปุ้ย
เหลืองอล่ามไปต่อกันที่เพชรชบูรณ์ครับ
ชาวบ้านไปรวมตัวกันที่วัดหนองไผ่ใต้อำเภอหนองไผ่
ไปกราบขอโชคลาภจากรูปปั้นไอ้ไข่นะฮะซึ่งอยู่ที่บริเวณสาราหน้าลานวัด
มีรูปปั้นไอ้ไข่สูงเมตรครึ่งนะฮะปิดท้องไว้หลายจุดเลยทั่วร่างเลย
แล้วก็มีพวงมาลัยชุดทหารของเล่นเด็กรูปปั้นไก่ชน
มีคนเอาไปถวายจำนวนมากความศักดิ์สิทธิ์บ่งบอกได้ถึงสิ่งของที่นำไป
ถวายนี่แหละครับชาวบ้านได้รวมกันนะฮะไปซื้อไปซื้อมา
บูชามาดีกว่าเขาเรียกว่าบูชาคุณผู้ชมบูชามาตั้งเอาไว้ที่นี่
ตั้งแต่เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเพราะว่าอยากได้เป็นจุดขอโชคลาภของ
หมู่บ้านนะซึ่งพอทำพิธีเสร็จปุ๊บโอ้โหให้โชคลาภมาตลอดและ
ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันคุณผู้ชมเห็นแล้วเนอะลองดูแล้วกัน
ทูปเสียงทายต่างแล้วก็เลขหางประทัดมีคนจุดแล้วก็แขวนให้ดู
ส่องจากไหนล่ะส่องจากทูบเสี่ยงทายที่อยู่ในกระถางทูบนี่แหละครับ
เขาบอกว่ามีทูปปักไว้เป็นร้อยอันเลยนะครับ
เลขไหนชอบเลขไหนโดนเลือกเอาครับ
ค่ะต่อเนื่องเลยนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ไปที่จังหวัดนครสวรรค์เข้าวัดศรีอุทุมพรค่ะ
หรือว่าวัดหลวงพ่อจ้อยตำบลหนองกรดอำเภอเมืองนะคะ
ไปขอโชคขอลาบกันนะคะจากเจ้าแม่ตะเคียนแม่ศรี
มณีทองอายุกว่าสองร้อยปี
ชาวบ้านเชื่อว่าเจ้าแม่ตะเคียนให้โชคแม่นมาก
โดยในแต่ละงวดชาวบ้านจะมาดูปริศนาที่ติดอยู่กลาง
ลำต้นตะเคียนใครแก้ปริศนาทำได้
นี่ไงก็จะนี่แหละค่ะสำเร็จสำริดผล
งวดนี้ก็มีปริศนา ใจความว่า คือ
ปลากับเสือสองตัวขึ้นบน หงเจ็ด ตัวลงล่าง
ใครปริศนา ไม่รู้เหมือนกัน ใครเป็นคนคิดเนี่ย
ปลากับเสือสองตัวขึ้นบนหงเจ็ดตัวลงล่าง
ขอให้โชคดีกันแล้วแต่ใช้วิจารณญาณนะครับ
ครับ ปิดท้ายกันที่อ่างน้ำมนต์ไอ้ไข่กุมารเทพวัดโบสถ์ราชศรัทธาครับ
ที่อำเภอบางรกรรม ตำบลบางละกำอำเภอโพทองที่อ่างทองให้โชคลาภชาวบ้านมาอย่างต่อเนื่อง
น้ำตาเทียนที่นี่เขาบอกว่าดูง่ายมันง่ายขนาดไม่ต้องจินตนาการใดรับรองเห็นแน่
ใครสมปรารถนาเขาบอกว่าก็ต้องนำขนมรูปปั้นชุดทหารหนังสติ๊กมาแก้บนกันเหมือนเดิม
คุณผู้ชมดูแล้วกันอ่างน้ำมนต์นั่นเห็นแล้วใช่ไหมสีขาวมันก็ชัดเจนแบบนี้
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ